คือคือวันนั้นคุณแม่คุณพ่อตอนที่ได้คุยกับเขาเนี่ยฮะ
เขาบอกยังไงที่ว่าไม่มีเงินให้
อยากได้ก็ไปฟ้องเอาเนี่ยเขาเขาบอกเราอย่างตอนนั้นเราคุยกันตอนไหน
เขาบอกว่ายังไงบ้าง ชนรอบ เข้าเข้าสามเดือนครับ
เขาขอเวลาแม่ทีละเดือนทีละเดือนแม่ก็ให้
เวลาไปคุยกันคุยกันที่ไหนครับคุยกันที่ เจอกันที่โรงพัก สถานีตำรวจ
ใช่ ไก่เกลี่ยว่า ชดไกลเกลี่ยคือว่าไกลเกลี่ย ไกลเกลี่ยครับว่า
ชดใช้ไหม คุณพ่อคุณแม่ได้ได้ได้บอกเขาไปไหมว่าเราต้องการ
ค่าชดใช้เยียวยาของชีวิตลูกเราเนี่ยได้บอกเขาไหมว่าเราต้องการเท่าไหร่
เดี๋ยวจะไปขายที่ขายทางมาให้พอพอเคลียร์แรก
พอเคลียร์แรก เคลียร์แรกก็ปัดอีกปัดอีกนะ ปัดอีก ขอเวลาอีก เดือนอีก พอ เคลียร์สอง ก็ ขอเวลาอีกเดือนนึง แม่ก็ให้ อ่า
เขาให้พอเคลียร์สองก็ปัดอีก ปัดจนที่ว่า พอพอถึงวันที่หนึ่งกุมภา
เขาก็มาถึงมาบอกเลยว่า ไม่มีไม่จ่ายอยากได้ให้ไปฟ้องเอา
รอบสามนี่ไม่รอบสามไม่ขอผลัดแล้ว ไม่ไม่ผลัด
อยู่ดีดีบอกอย่างนี้เลย บอกอย่างนี้เลย
แม่ก็บอกว่าทำไมมาเล่นตลกอะไรกับแม่
รับปากว่าแม่ก็บอกแล้วว่ามีมากมีน้อยให้ช่วยแม่
เพราะแม่ก็เป็นหนี้เป็นแสน แม่ไม่ได้เรียกเรียกมากมายเลย
ห้าแสนนี่ถามว่าเด็กเสียไปแล้วอะจะให้แม่แสนสองแสน
แม่ก็ต้องเอา ต้องยอมกัน ต้องต้องยอมกันนะครับ
ยอมฟาร์มกันแล้วพอตกหล่นคุยกันแล้ว ปรึกษากันแล้วว่า
ถ้ายังไงก็ต้องต้องยอมนะเพราะคนตายไปแล้วไม่รู้จะทำยังไงครับ
คือคุยกันสองคนนะ เราเรียกกันไปคนละห้าแสนเนี่ย
ใช่ต่อให้เขาไม่มีบอกจะให้แสนเดียวเราก็คงต้องเอาละมั้ง
ใช่ ไม่ไม่รู้จะไปทำไงแล้วอะ เพราะมัน มัน
แล้วระหว่างทางเนี่ยกลายเป็นว่าเสียลูกไปแล้ว ต้องเป็นหนี้เป็นสินเข้าไปอีก
กลับมาเป็นหนี้อีกครับ อ่าอย่างคุณแม่น้องเนสเนี่ย
หนี้ติดตัวเท่าไหร่หลังจากลูกตาย แสนสอง เพราะต้องไปกู้นอกระบบมาจัดงานศพ
ใช่แม่รอเงินจุดนี้ คิดว่าเดี๋ยวเขาจะชดใช้เยียวยา ใช่
แต่เขาไม่ให้ ดอกมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้เหรอ ใช่ ไหน
เจ้าไหนพูดพูดได้ก็บอกว่า เดี๋ยวนะฉันขอเวลาก่อนนะ
เดี๋ยวฉันได้มาเนี่ยฉันให้ ฉันให้ เงินที่เขาช่วยซองมา
จะอะไรมาแม่ก็ ทยอยให้เข้าไปให้เข้าไป
คุณแม่ทำทำงานอะไรฮะหรือรับจ้างหรือว่าเป็นแม่บ้าน ไม่ใช่
แล้วคุณแม่ทำงานอะไรปกติทำงานอะไรคุณแม่ เลี้ยงหลานอยู่กับบ้าน
เป็นแม่บ้านใช่อ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวมีแฟนแฟนออกเรืออย่างเงี้เหรอ
ใช่แต่ไม่ใช่พ่อของน้องนะจ้ะ มันก็เลยต้องกลายเป็นหนี้
ใช่ ก็เหมือนเป็นหนี้เท่าแก่เหลือสองหมื่น คุณพ่อนเรศอะ
เห็นบอกก็ต้องเป็นหนี้เหมือนกันเหรอ ต้องเป็นหนี้เหมือนกันครับ
พอต้องเอามาใช้จ่ายเรื่องงานลูกสาวแล้วก็เดินเรื่องทางคดี ครับผม
เป็นหนี้อะไรคุณพ่อ ก็เป็นหนี้ก็กู้เข้ามาบ้างนะครับ
กู้เข้ามามั่งแล้วก็ยืม ยืมพี่น้องๆอะไรเนี่ยครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ